เรียบร้อยหมดประเทศเราเจริญแน่อย่าไปเร็วอย่าพึ่ง
เที่ยวนี้ ไม่ถาม

ริญกว่าตอนก่อนพฤษภา
เจ็ด เอายังไงก็เจริญขึ้น หลังจากการเลือกตั้ง อืมแต่คน
พลเอกประยุทธ์ไม่รู้จะอยู่ได้กี่ปีนะ

แต่ไอ้ที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยมันก็ห้าปีแล้วอะ

ถูกเขาแต่งตั้งมีตำแหน่งสภาต้องรักสิฮะไม่
ไม่ผมจะไปรักได้ยังไง อ่า
เขาผมเป็นอะไรกับพลเอกประยุทธ์

ผมเป็นเพียงแค่ทำหน้าที่
เลือกคนดีมีความซื่อสัตว์สุจริต

เหมือนกันคือรักกับคิดว่าเหมาะ

เป็นแฟนคลับอะไรมันไม่ใช่ทั้งสิ้น

อันนั้นก็ตรวจสอบได้

มันก็เป็นเรื่องควรจะเกิดขึ้นก่อนลงประชามติ

ผมแสดงความเห็นเรื่องนี้ผมช่องผมก็ถูกปิด
มันแสดงความเห็นเรื่องนี้ไม่ได้อย่างสิ้นเชิงใน

อาจารย์ศิโรตม์เป็นหนึ่งในหลาย ๆ ล้านเสียง
ที่ไม่เห็นด้วย ส่วนผมเป็นหนึ่ง

ถ้าถ้า ถ้าถ้าคุณ ไพบูลย์อ้างอย่างนี้เนี่ยนะ นะ ผม

เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคอสชไม่มีความชอบธรรมที่จะอ้างว่า

เพราะผ่านประชามติเพราะวันแรกที่คุณยึดอำนาจ
คุณก็ฉีกรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ซึ่งผ่านประชามติ

พิทักษ์ตลอดชีวิตนี้ผมว่าไม่มีสิทธิ์พูด

ความคืบหน้าของทางพรรคไทยรักษาชาติ

สารรัฐธรรมนูญนะคะแล้วก็ได้โอกาส
ในการชี้แจงต่างๆส่วนศาลท่านจะวินิจฉัยออกมาแล้วสรุปอย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องรอจนถึงวันนั้นนะคะส่วนท่าทีของพรรคไทยรักษาชาติเองวันนี้แปลงๆค่ะคุณผู้ชมแปลงๆเพราะว่าทางฝ่ายกฎหมายก็บอกว่าเอาล่ะเดี๋ยวในช่วงสัปดาห์หน้าก็ฝ่ายกฎหมายก็จะไปทำงานกันนะคะแล้วกลับมาก็จะมาประชุมกันว่าจะยังไงต่อไป
การบริหารพรรคจะไม่ใช่ฝ่ายกฎหมายพูดอะแต่ว่าในในวันเดียวกันนี้ค่ะ รุ่นอาวุโสยกตัวอย่างเช่นคุณจาตุรนต์เนี่ย
ออกมาแถลงข่าวว่าก็จะยุติบทบาท
เรื่องของการลงไปหาเสียงแปลกๆเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม

แต่ว่าถึงแม้จะไม่ได้ลงพื้นที่หาเสียง
แต่ก็จะยังคงอยู่กับพักต่อไป
ทีนี้เรื่องของไทยรักษาชาติจะเป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่ จะทำให้เราเรียนรู้การใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไปด้วยกันนะคะ
สมมุตินะคะสมมุติสมมุติว่าถ้าตัดสินยุบไทยรักษาชาติเนี่ย
การยุบก่อนวันเลือกตั้งการยุบวันหลังวันเลือกตั้ง
โดยที่กรกตรับรองแล้วหรือยังไม่รับรองความเป็นสอสอ
มีผลหมดเลยค่ะแล้วไม่ได้มีผลกับพักเขาพักเดียวนะคะ
จะมีผลต่อพักการเมืองอื่นด้วยเพราะคะแนนการคิดในรอบนี้
มันแปลกกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาคำว่าแปลกคือมันยากขึ้นในการคิด
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ไปถึงวันนั้นค่อยว่ากัน
อันนี้ขออนุญาตพักเขานะคะที่เราเผื่อไว้ว่าถ้าสมมุติถูกยุบ
ทีนี้ดึงกลับมาค่ะบรรยากาศการเมืองเริ่มมาของจริงแล้วนะคะคุณผู้ชม
บรรยากาศไม่ได้เป็นลักษณะแบบเดี๋ยวเราค่อยแบบ ตะล่อมกันไปจนถึงวันเลือกตั้งนะ
เราเลือกตั้งเสร็จเดี๋ยวเราก็จะกลับมาบริหารประเทศกันเหมือนเดิม
ก่อนจะไปถึงวันนั้นณวันนี้สองพักใหญ่ประเมินแบบไหน
พักหนึ่งก็อ้างว่าอีกพักได้เปรียบส่วนอีกพักหนึ่งก็อาจจะนะคะ
อาจจะมองได้ว่าไม่เคยได้เปรียบเลยหรือไงนะคะ
วันนี้สองท่านค่ะท่านแรก เอาตามอาวุโสแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
รองโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะคุณจิรายุห่วงทรัพย์
ส่วนอีกหนึ่งท่านรองโฆษกภักดิ์พลังประชารัฐ
ดรธนกรวังบุญคงชนะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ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
จริงแล้วสภาพร่างกายไม่ได้ไม่ได้พร้อมเลยทั้งคู่

ไม่ค่อยสบายเสียงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ แต่แรง

คุณจิรายุไม่ได้พบในหน้าการเมืองนานมาก

เราก็ต้องทำหน้าที่เป็นเป็นผู้แทนประชาชน

ตามข่าวบอกว่าพักเพื่อไทยมีพรุ่งนี้ปราศัยใหญ่
ก็แกนนำพักเกือบครบทั้งหมด

ท่านเฉลิมอยู่บำรุงท่านชัยเกษมท่านชัชชาติ ค่ะ
แล้วก็แกนนำอีกหลากหลายท่านนะครับที่จะไปพูดเรื่องของเศรษฐกิจ

ปีที่ผ่านมาว่ามันมีปัญหาอะไรบ้าง
และต่อไปนี้เนี่ยทำไมคนจึงต้องเลือกเพื่อไทย

ของผมก็มีนะฮะ แหม

คือพรุ่งนี้เนี่ยเรามีปราศัยใหญ่ที่เมืองกาญ ค่ะ
นำโดยท่านสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์นะครับเลขาธิการพรรค
เราไปพบกับพี่น้องที่เมืองกาล
แล้วก็จะนำนโยบายทั้งหมดเนี่ย

แล้วให้พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินใจ
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ยังไม่มาไม่ใช่อะไร
จะถามนิดเดียวว่าคุณหญิงสุดารัตน์ คุณชัชชาตินะคะแล้วก็ท่านชัยเกษม ไปหมด ครับ ชัยเกษม
คุณนพดลปัทมะร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่ บำรุง ไปหมดไม่ไม่ อย่า
อยากทราบแค่สามท่านนี้ค่ะ ไปไปไปหมด ขึ้นหมดเอาไปฮะ ไปครับ
ว่าท่านเป็นแคนดิเดตนายกท่านต้องไป
คือไม่มีโอกาสที่จะไปหลบที่ไหนนะครับ
เพราะท่านก็บอกว่าไม่เห็นจะต้องหลบ มีโอกาสก็ต้องขึ้นพบปะพี่น้องประชาชนเพื่อจะบอกนโยบายที่ดี ถ้าคุณจิรายุพูดแบบ
นี้ดิฉันก็ไม่กล้าหันไปถามดรธนกรแล้วล่ะค่ะ เป็นไปได้ไหมคะ ที่แคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐจะขึ้นเวที สักเวทีหนึ่งน่ะ ว่า ถามได้ครับ ครับ ครับ
คือผมว่าตรงนี้ ท่านอาจจะต้องไปดูในในกฎหมายในระเบียบปฏิบัตินะครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าทำได้นะครับ ก็มีโอกาส
ผมคิดว่าท่านก็มีสิทธิ์อยู่แล้วนะฮะตามรัฐมนูลท่านก็มีโอกาสมีสิทธิ์อยู่แล้ว
จริงพักอยากให้พลเอกประยุทธ์ไปปราศัยในฐานะแคนดิเดตพักไหมคะ?
คือถ้าถามส่วนตัวนะฮะผมว่าวันนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนชอบลุงตู่นะฮะ
เพราะว่าท่านมีคุณสมบัติที่ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย
ผมว่าไม่มีใครเหมาะไม่ใช่อวยนายกนะไม่มีใครเหมาะเท่าพลเอกประยุทธ์
สิ่งที่ผมบอกเนี่ยคือว่าหนึ่งเนี่ยท่านมีผลงานที่ชัดเจน ที่ผ่านมานะครับ
สองเนี่ยท่านไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งในทางการเมืองกับใคร
แต่เป็นความขัดแย้งเป็นการโต้แย้งที่มีเหตุผล
ประเด็นที่สามก็คือท่านมีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์
คือผมว่าสามอย่างนี้ มันพอแล้วสำหรับเมืองไทยนะครับ พรรคอยากให้
ผมว่า ความความต้องการคิดว่าคนในพัก
ผมว่าวันนี้ พักผมไม่ทราบแต่พี่น้องประชาชนต้องการ
อยากเห็นพูดใช่ไหมอยากเห็นพูดในฐานะ แล้วแล้วผมดูเนี่ย วันนี้ที่ผ่านมาเนี่ย
ผมว่า ท่านก็มีการปรับตัวหลายๆอย่างเพื่อพี่น้องประชาชนท่านก็ทำได้ทุกอย่าง
ท่านก็มีความน่ารักเห็นไหมฮะไปไหนผมเห็นพี่น้องประชาชนกอดท่าน
ท่านก็ตลก ท่านก็เป็นนายกที่เหมือนคนทั่วไปไงฮะไม่ได้ เป็นนายกที่มันจะต้องแบบ อืม อ่า
เป็นทางการหรือท่านก็เหมือนพวกเราทุกคนไง

เดี๋ยวค่ะอย่าหาพวก ใจเย็นค่ะ เดี๋ยวจะมาจะถามเชิญเชิญเชิญค่ะ
จะบอกว่าที่ท่านรองโฆษกท่านธนกรพูดเนี่ยก็ก็เป็นมุมของท่านนะฮะครับ ครับ
แต่จริงแล้วผมอยากเห็นท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยขึ้นดีเบตหรือว่าขึ้นปราศัยนะ
คือหนึ่งผมอยากจะรู้ว่ายังดุประชาชนเหมือนเดิมไหม
สองยังพูดเรื่องเหมือนเหมือนที่เขาพูดทุกวันศุกร์หรือรายการของเขาเนี่ยเหมือนเดิมไหม
และสามเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในเสรีภาพของประชาธิปไตยเนี่ย
มีใครยกมือถามหรืออยากจะถามอะไรท่านโดยตรงเนี่ยตะบะท่านจะแตกไหม
เพราะว่าการจะไปเป็นผู้นำเนี่ยนะฮะ ที่ผ่านมาท่านสื่อสารแบบวันเว
ก็คือท่านอยู่ในโทรทัศน์อะ แต่ถ้าท่านมาเจอพี่น้องประชาชนท่านเดินเจอ
หรือว่าท่านได้อธิบายนโยบายต่างๆเช่นท่านบอกว่าไม่เป็นคู่ขัดแย้ง
อันนี้ผมเชื่อว่าประชาชนก็ต้องตอบเอง
สองท่านบอกว่าเศรษฐกิจดีอ้าวเศรษฐกิจดีทำไมสี่ปีที่ผ่านมาไปตรงไหนก็มีแต่คนบ่น
หรือจริงแล้วคุณธนากรคิดว่าบทบาทที่นายกประยุทธ์ทำมาตลอดเนี่ยก็พอแล้วคะ

คือตรงนี้ผมคงไปตอบแทนท่านไม่ได้นะครับ
แต่ในมุมมองของผมเนี่ย ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์ไปที่ไหนก็ได้
แล้ว คือวันนี้ถามว่าที่มีการเรียกร้องให้ท่านขึ้นไปดีเบตเนี่ย

ผมว่าดีเบตหรือไม่ดีเบตมันก็ค่าเท่ากันเนี่ย
วันนี้มันอยู่ที่ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ดูท่านอยู่แล้ว
อย่างวันนี้อย่างขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านรองโฆษกบอกว่า

ผมเห็นวันนี้เห็นท่านไปเดินตลาดอะไรต่างเนี่ยก็
บางทีมันเป็นเรื่องปกติที่ที่จะต้องสื่อสารแล้วท่านก็อาจจะ

เราเคยเห็นไหมฮะลองเราย้อนไปสิว่าเราเคยเห็นแบบท่านประยุทธ์ประยุทธ์ไหม

คือบุคลิกของคนที่จะเป็นนายกเนี่ย

ลุงตู่ว่าแบบมีความดุดันบ้างในหลายๆช่วง
มีการใช้วาจาที่มันเป็นข่าวอยู่หลายครั้ง
แต่ประเด็นคือคนเป็นนายกต้องพูดดี
น่ารัก ตลอดเหรอคะ? ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเลยที่คนจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือผู้นำประเทศนี้

เกือบสองร้อยประเทศมันก็ไม่เคยมีลักษณะแบบนี้นะ
คืออย่างน้อยท่านก็อย่าใช้คำที่มันให้ลูกเด็กเล็กแดงดูแล้วมันเสียอารมณ์อะ
สองท่านจะเป็นผู้นำต่อไปตามระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
หมายความว่าท่านก็ต้องมาโดยประชาชนและท่านก็ต้องตอบประชาชนได้
ส่วนการจะไปเดินตลาดร้านช่องท่านจะมีคนรักคนเกลียดก็เป็นเรื่องปกติของระบบเลือกตั้งระบบประชาธิปไตย
ไปร้อยคนมีคนชอบท่านสี่สิบคนอีกสี่สิบคนไม่ชอบท่านอีกยี่สิบคนยังไม่ตัดสินใจก็เป็นสิทธิเสรีภาพ
แต่ที่เราบอกว่าเราอยากได้นายกที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยไม่ผิดหรอกครับว่าพลเอกประยุทธ์จะดุ
และท่านจะคิดเรื่องอะไรที่มันอาจจะไม่ถูกใจประชาชนเพราะท่านเป็นทหารคือจะให้ท่านมาหน่อมแนมพูดจานุ่มนิ่มมันก็เป็นไปไม่ได้
แต่มันไม่ถูกจริตของคนไทยทั้งประเทศหรือเปล่าและแนวทางที่ท่านจะดำเนินต่อไปเนี่ยท่านจะแบกรับคนเกือบเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยวิธีคิดของท่านควรจะเป็นอย่างไร
ประชาชนควรมีโอกาสรู้ไหมไม่ใช่ ให้แต่คนอื่นมานั่งพูดอย่างเดียวมันไม่ได้ อ๋อ
ความหมายถ้าที่ฉันฟังสรุปผิดบอกนะคะที่คุณจิรายุพูดคือไม่ใช่แค่บุคลิกและการใช้วาจา

อย่างนี้คือจริงคุณลุงตู่ควรจะมีโอกาสได้สื่อสารแบบ

เราไอ้ประเด็นที่เราพูดเนี่ย
เราจะเอานายกที่คำพูดหรือการกระทำหรือ
ทำไมเราไม่มองในเรื่องของวิสัยทัศน์หรืองานที่ท่านทำ

เช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่จุดห้า ล้านใบเนี่ย
ค่าตอบแทนพี่น้องอสมหกร้อยเป็นหนึ่งพันเนี่ย
ผมถามว่าถ้าเป็นมันทำได้หรือเปล่านี่คือผลงานของท่านไงฮะ
ส่วนท่านจะแบบอุปนิสัยอารมณ์ท่านเป็นไง

ที่สำคัญนะ ผมว่าถ้าเป็นคนรักชาติรักประชาชนนะ
วันนี้เนี่ยเรามาพูดให้ตายยังไงเนี่ย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วพี่น้องประชาชนเป็นคนเลือกนะ
พอท่านลงมาก็ท่านก็มาบอกว่าสืบทอดอำนาจหรือเปล่า
วันนี้เนี่ยมันเป็นการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย
ทุกคนมีหนึ่งเสียงเท่ากันหมดเลย

อำนาจมันเป็นของพี่น้องประชาชนมันสืบทอดไม่ได้

ถ้าลงมาตอนนี้เนี่ยเป้ามันใหญ่กว่า
แคนดิเดตคือตัวแทนของแต่ละพักที่จะเป็นนายกนะคะ

เพราะฉะนั้นคือพักเขาก็มีสิทธิ์จะเลือกทำอะไรหรือไม่ทำอะไรนะคะ
คือคือก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบเนี่ย
เราถือว่าเราผ่านรัฐบาลมาแล้วหนึ่งสมัยสี่ปีของพลเอกประยุทธ์นะฮะ
ถ้าเปรียบเทียบก็คือเขาเป็นรัฐบาลมาแล้วหนึ่งสมัยนะฮะ
เราในฐานะประชาชนผู้เสียภาษีเนี่ย

ท่านจะดุด่าอะไรก็เป็นสิทธิ์ของท่านเพราะคนก็จะด่าท่านก็เรื่องของท่านอีก
แต่เราอยากรู้ในฐานะผู้แทนประชาชนเราอยากรู้ในฐานะเราเสียภาษีเนี่ย
คนจะมาเป็นผู้นำนำพารัฐนาวาที่เป็นประชาชนเจ็ดสิบล้านคนเนี่ย
มีวิสัยทัศน์อะไร และจะนำพาประเทศไทยขับเคลื่อนออกไปได้อย่างไร
เศรษฐกิจจะทำอย่างไรบ้านช่องที่เขาบอกว่าโอ้โหเศรษฐกิจมันแย่กันเหลือเกินเนี่ย

ไม่ได้หมายความว่าท่านทำอะไรมาดีหรือไม่ดีคนรู้อยู่แล้วผมไม่ต้องไปอธิบายซ้ำ
เพียงแต่คำตอบก็คือว่าประชาชนอยากเห็นมุมที่ท่านจะมาเป็นผู้นำแบบประชาธิปไตย
และยืนบนบันลังของสภาผู้แทนรัศดรอย่างสง่างามมากกว่า

ไม่ใช่ทำไมชี้หน้าผมดุอีกอย่างนี้ก็ไม่ได้
การพูดจาในเชิงประชาธิปไตย

มีนาใครจะเลือกหรือไม่เลือกก็สิทธิของประชาชนอย่างที่ท่านรองโฆษกว่าครับ ค่ะ
ดรธนกรค่ะคือจริงเอาจริงเลยนะคือวางแผนไว้ไหมครับ
เอาล่ะอาจจะมีสักเวทีนึงไม่ต้องดีเบตก็ได้ นะคะแต่แบบออกอะไรฝากเชิญด้วยนะคะครับ
ได้ครับได้ครับ ฝากออกรายการก็ได้ค่ะ
แล้วแล้วผมเชื่อว่าเนี่ย คือทุกเวทีนะครับ
ก็แกนนำแต่ละพรรคก็เป็นคนที่ที่พูดเก่งทุกคนนะนะ
ผมเชื่อว่าท่านนายกก็เป็นคนพูดเก่งนะ
ท่านคงไม่ได้มองว่าขึ้นไปแล้วจะมีปัญหาอะไรนะครับ
แต่ว่าตรงนี้ผมตอบแทนท่านไม่ได้
ผมถึงบอกว่าวันนี้ถ้าเป็นผมส่วนตัว
หรือผมเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนเขาก็ยังอยากเจอท่านอยู่เลย
ถูกไหมครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ

คือจริงแล้วทางพักเพื่อไทยก็ต้องโดนคำถามนี้
สำหรับแคนดิเดตบางคนนะคะ จริงๆแล้วนายกประยุทธ์ตอนนี้ ครับ
เรียกพลเอกประยุทธ์ดีกว่า เดี๋ยวหาว่าช่วยเชียร์
ผมชอบเรียกลุงตู่ผมชอบคำว่าลุงตู่
ลุงตู่มีส่วนในการคิดนโยบายวางอนาคต
ช่วยกันเหมือนกับกลั่นกลองว่าจะทำอะไรไม่ทำอะไร

ก่อนที่ท่านจะรับเนี่ยท่านต้องดูนโยบายเราก่อน
นโยบายที่คือเราอย่าลืมว่าในพลังประชารัฐเนี่ย
มันมีบุคลากรที่มีความสามารถเยอะมาก
ทั้งคนรุ่นใหม่ทั้งกลางคนรุ่นใหญ่ก็มี

มันมีทีมนโยบายคิดอยู่แล้ว อ่า

มีนโยบายหลายอย่างที่มันสอดรับกันซ้อน

ตอนก่อนท่านจะเซ็นยินยอมให้ถ้ามี

ตรงนั้นผมผมไม่ทราบรายละเอียดนะครับ

นโยบายหลายอย่างเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน

อันนี้ไม่ดีไม่ดีมันไม่น่าจะมีนะ
ธนกรถามเพิ่มส่วนตัวดรธนกรเนี่ย

ซึ่งเป็นนักการเมืองหน้าเก่าบางส่วนเนี่ยนะคะ

หลังเลือกตั้งโดยที่ไม่มีม สี่สิบสี่

ประเมินไหมคะว่าพลเอกประยุทธ์
ชินไหมจะรับมือไหวไหม
กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสภา

มันผ่านความลำบากมาเยอะ

วันนี้ถ้าท่านเลือกตัดสินใจ

เตรียมเตรียมรับน้องไว้เยอะไหมคะ
ไม่ถึงขนาดรับน้องนะครับแต่คือผมเนี่ยประหม่า

เราไปคิดไกลไปถึงขนาดในสภาที่ท่านมายืนเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า

เพราะทุกวันนี้เนี่ยแค่เราเห็นในข่าวเนี่ยนะ
แค่คำถามผู้สื่อข่าวท่านยังอดรนทนไม่ได้

และในสภาเนี่ยท่านต้องเจอการซักฟอก
ท่านต้องตอบคำถามว่าท่านใช้เงินไปแจกโน่นแจกนี่
ในรูปแบบอะไรต่างตอนท่านเป็นรัฐบาลชุดที่แล้ว
อย่างนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นปัญหามากกว่า

ซึ่งท่านรองโฆษกท่านอาจจะบอกว่าผ่านไปแล้วสี่ปี

หรือว่าอาจจะควบคุมอารมณ์ได้ก็เป็นสิทธิ์ของท่าน
แต่สาระสำคัญก็คือประชาชนคนไทยเนี่ย
เขาอยากเห็นนายกรัฐมนตรีที่สง่างาม

สองคือการใช้อำนาจอย่างถูกต้อง
และมีเขาเรียกอะไรฮะมีการ balance ให้มันแบบเหมาะสม
ไม่ใช่ว่าตัวเองใช้ฝ่ายเดียวแล้วคนอื่นใช้ไม่ได้

ก็ถูกนะฮะแต่วันนี้มันก็ยังใช้อำนาจรัฐอยู่หลากหลายมาก
ถูกไหมฮะเช่นท่านบอกว่าที่ผ่านมาสี่ปีท่านออกนโยบายบัตรคนจน
แล้วเศรษฐกิจทำไมมันไม่ดีคนจนทำไมมันไม่หมด
คือถ้าลุงตู่เพิ่งมาแล้วลงรับสมัครเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ
ผมโอเคนะ ประชาชนได้โหวตได้ตัดสินใจ
แต่ประสบการณ์ สี่ ปีเกือบ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ประชาชนตอบได้ไหมล่ะว่าท่านทำอะไรบ้าง
จริงแล้วผมก็อยากฟังพรรคพลังประชารัฐนะ
ว่าจะตอบว่าลุงตู่ทำมาเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็ลุงตู่ก็เพิ่งแถลงไปคุณจิรายุไม่ได้ฟังหรอคะ คือฟังจนงงเลยฮะ มันมันมีหลายอย่างนะฮะที่ที่มันที่ ท่านคืออย่างผม ผมยกตัวอย่างให้ฟัง เนี่ย ช่วงที่ท่านต้องเข้ามาเนี่ย ตอนปฏิวัติใหม่ๆเนี่ยนะฮะไม่ใช่อยู่ๆท่านเข้ามานะบ้านเมืองเมืองขัดแย้ง เพราะ ได้ยินแต่แกทะเลาะหรือแกอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวสิ อะ เชิญค่ะ ครับ ค่ะ
มันเดินหน้าไม่ได้พอเข้ามาปั๊บในช่วงปีแรกเนี่ยท่านก็
ทำในเรื่องความมั่นคงความสงบของประเทศ ช่วงปีที่ สอง ก็ทำในเรื่องของโลจิสติก เรื่อง อี อี ซี เรื่องอะไร
ช่วงที่สามก็ทำในเรื่องของพี่น้องประชาชนฐานรากของประเทศ
วันนี้เนี่ยคุณจอมขวัญเชื่อไหมครับว่าสี่ปีเนี่ยบ้านเมืองสงบ
มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเมืองไทยปีละ สามสิบเจ็ด ล้านคน เงินเข้าประเทศ สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาท
มันเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียอันดับสี่ของโลกเมืองไทยแค่ความสงบเนี่ย
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็มีเงินในการที่จะทำนโยบายต่าง
ถามว่าวันนี้ที่พี่น้องประชาชนบอกว่าฐานรากของประเทศเนี่ยมันไม่ค่อยดี
ถูกไหมฮะแต่ปัญหาเนี่ยมันสะสมมานาน
เขาก็พยายามแก้ไขมาโดยตลอดมันถึงมีเมืองไทยเราเนี่ยคนจนก็เยอะ
เพราะฉะนั้นมันต้องมีสวัสดิการส่วนหนึ่งเหมือนสวีเดนนะฮะ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างรัฐบาลก็พยายามทำอยู่ไม่ใช่ไม่ทำนะ
ทีนี้ขออนุญาตนิดเดียวต้องเบรกแป๊บนึง

ค่ะดิฉันเริ่มร้อน เดี๋ยวกลับมา จะถามว่าวันนี้ตั้งแต่เราคุยกันคืนนี้นะคะ ครับ
จนกระทั่งไปถึงเริ่มกากบาท ยี่สิบสี่ มีนาคม ถ้าไม่มีอะไรนะ
ถ้ายี่สิบสี่มีนาคมเริ่มต้นกากบาทคำถามคือก่อนไปถึงวันนั้น
ประเมินว่าอะไรที่เป็นไปได้บ้างและอะไรที่เป็นไปไม่ได้
แต่อาจจะเกิดขึ้นได้บ้าง สักครู่ค่ะครับ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ฟังไปแล้วบางส่วนนะคะ
โดยเฉพาะทางฝั่งพลังประชารัฐมีเหน็บนโยบายมาตลอด
ได้มาสองสามเซตแล้วเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ให้
ไม่ใช่เมื่อกี้ท่านท่านดรท่านบอกว่า
ที่ลุงตู่อยู่มาเนี่ยปีห้าเจ็ดเนี่ยมันดีตรงที่มันสงบ

พียงแต่ว่ารัฐไม่เห็นมีประเทศไหน
คนทะเลาะกันแล้วก็ต้องปฏิวัติลากรถถังออกมา
อันนี้คนละเรื่องกันนะฮะถ้าเจ้าหน้าที่รัฐดำรงกฎหมายอย่างยุติธรรมมีมาตรฐาน
โลกนี้ก็อยู่กันปกติครับไม่ได้หมายความว่ามีคนทะเลาะกันเหลืองแดงอยู่กระจุกนึง
แล้วต้องลากรถถังมาอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะฮะ
แต่ถ้าเดี๋ยวนะคะแต่ก่อนถึงก่อนรัฐประหารนี่เราโอ้โห มากมายนะคะ
มันซ้อน อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งเดี๋ยวดิฉันถามเอง ย้อนย้อน เรื่องที่สองเนี่ย
เรื่องที่ สอง เรื่องสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย คือการดูแลคนจนเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เนี่ยซ้อนเข้าไปเยอะอะ
รัฐบาลทุกรัฐบาลทั่วโลกก็ทำก็ไม่ใช่ผลงานอะไรที่จะน่าตื่นเต้นสำหรับผมนะฮะ
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดท่านจะโยนไปแล้วให้คนไปแย่งกันเนี่ยมันกะไรอยู่
ท่านควรจะชี้ไปไหมครับว่าจนก็คือจนจริงคนนี้จนแล้วต้องดูแล
เราจะเจอระบบประเภทที่แจกไปแล้วฉันรวยฉันไม่เอา
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นการคิดแจกเนี่ยไม่ยาก
ถ้ามีตังค์ถ้ารัฐบาลหรือว่าประเทศไทยมีเงินมากๆเนี่ยคุณแจกไปเถอะครับ
อย่างที่ท่านบอกในยุโรปสวีเดนเดนมาร์กเบลเยียม
ไอ้นั่นเขารัฐสวัสดิการเพราะว่าเขาเก็บภาษียี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เงินเขามีคนเขามีแค่สามชั้นมีคนรายได้หนึ่งแสนขึ้น
บ้านเรายังมีคนรายได้ต่ำหมื่นห้าลงมามีถึงห้าชั้น
เพราะฉะนั้นมันก็ต่างกันครับ จะไปเอาโมเดลฝรั่งมาใช้เมืองไทย
อีก ยี่สิบสามสิบ ปีข้างหน้าค่อยว่ากัน
ครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตนิดเดียว
ใช้สิทธิ์พาดพิงนะคะ เดี๋ยวถ้าพาดพิงเขาเดี๋ยว ใช่ฮะ
วันนี้เนี่ยเรามองย้อนไปเนี่ยมันไม่ใช่ความขัดแย้งแบบปกติ
ก่อนย้อนไปหน้านั้นเห็นไหมฮะเผาสารกลางจังหวัดอะไรก็ตาม
ผมไม่อยากย้อนไปเพราะว่า ไม่ไม่ไม่ อยากไปพูด แต่ว่า นะฮะเอาละเห็นไหมเห็น ไหมอย่างเงี้ยอย่าอย่าพลาดพิงเยอะอย่าเนี่ย เดี๋ยวก็
แต่ว่ารอบล่ารอบล่าสุดเนี่ยพี่จอมฝันเห็นไหมครับ
มันไปไม่ได้เลยมันอาจจะเกิดจราจนกลางเมืองก็ได้
ประเทศมันไปไม่ได้ไงแล้วถามว่าถ้าลุงตู่ไม่ออกมามันจะทำไง
อีกฝั่งก็ไม่ยอมอีกฝั่งก็ไม่ยอม

มันไปไม่ได้เลยผมเชื่อผมเห็นว่าทุกอย่างมันเป็นมันเป็นเชิงประจักษ์

นะคะเดี๋ยวไม่ได้ไปประเด็นอนาคต จะไปพูดไปเผาอะไรเนี่ยนะฮะอย่าไปพูดดีกว่า
เพราะวันนี้ศาลท่านมีคำพิพากษาไปหมดแล้ว
ยิ่งท่านไปพูดเนี่ยท่านก็พูดลอยๆใครก็พูดได้ผมก็พูดได้
แต่ประเด็นก็คือว่าการพูดแล้วเนี่ยมันเป็นละเมิดอำนาจศาลเปล่า
สารท่านก็มีคำพิพากษาแล้วว่าใครเป็นคนยิงใครเป็นคนเผา
ใครเป็นคนติดคุกอะไรยังไงก็ชัดเจนหมดแล้ว
เรื่องต่อมาที่ท่านบอกว่าเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นเนี่ย
มันไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยอยู่ได้เพียงแค่ลุงตู่นะ
มันควรจะอยู่ได้กับกลไกปีระมิตทั้งประเทศ
ก็คือประชาชนทั้งประเทศช่วยกันขับเคลื่อนนะฮะ

มันมีประเด็นนึงค่ะที่พลังประชารัฐเนี่ย
นะคะถ้าเอาตามที่รัฐธรรมนูลเขียน
คือคิดเผื่อไว้ไหมว่าในสภาสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร
เมื่อได้ทราบเสียงสอสอแล้วว่าแต่ละพักการเมืองได้มาเท่าไหร่
เพราะว่ามันมีบวกกลไกของสวสองร้อยห้า
ได้คิดเผื่อไว้ไหมคะเพราะว่าวันนั้นท่านอุตมะเนี่ยตอบในรายการดีเบตของไทยรัฐเหมือนกัน
บอกว่าก็ดูสองอย่างรายลักษรไปด้วย
แล้วก็ดูธรรมเนียมปฏิบัติมารยาทการเมืองไปด้วย
แต่ในพลังประชารัฐซึ่งเขาว่ากันว่าน่าจะได้จัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
คิดไว้ไหมคะว่าในสภาจะเป็นแบบไหน
ก็ผมว่าก็คงเป็นเป็นตามระบอบประชาธิปไตยนะครับ
เรา ประเมินสอสอของของเราเนี่ยตอนนี้ล่าสุด
คือวันนี้ตัวเลขเนี่ยเราไม่คืออย่าลืมว่าผมเนี่ยลงพื้นที่

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเราได้ผู้สมัครปั๊บเนี่ย

ก็ท่านสุริยะยืนยันนะฮะว่าวันนี้เนี่ย
ตัวเลขเราคาดว่าอยู่ที่๑๕๐
กับบัญชีใช่ไหมคะ ใช่ครับรวมกันเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเราก็มีความมั่นใจว่า
เราก็น่าจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ครับ ขอแค่นี้ก่อนดิ ขอกลับมา
ทำโพลกับเขาบ้างไหมคะพักนี้ค่ะคือว่าได้เท่าไหร่คะ
เราไม่เคยเชื่อเรื่องโพลนะฮะ เพราะว่าเราเชื่อมั่นที่เราลงพบปะพี่น้องประชาชนมากกว่า
โพลเนี่ยนะเราก็เห็นอยู่แล้วบางทีก็ออกมาตรงบ้างไม่ตรงบ้าง
และยิ่งดูโพลมากเท่าไหร่มันจะยิ่งทำให้เหิมเกลิมนะฮะ
ซึ่งพักเพื่อไทยเนี่ยเราจะบอกผู้สมัครทุกคนว่าไม่ต้องไปสนใจโพล
ให้คุณเดินหาประชาชนให้มากที่สุด และนำนโยบายที่พวกเราได้คิดได้ทำและประสบความสำเร็จมาแล้วเนี่ย
ไปบอกประชาชน ไม่สนใจโพลพอทำออกมาไม่ค่อยดีป่ะคะ
ไม่มีฮะคือคือใครออกมาบอกโพลเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวเองดี
ถ้าผมพูดแบบโมโมโอ้ยโพลเพื่อไทยอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็พูดได้
เพราะท่านไม่เคยเห็นแบบสอบถาม ไม่เคยเห็นกลุ่มตัวอย่าง ไม่รู้ว่าผมทำตรงไหนจริงหรือไม่จริงอย่างไร
ก็เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นผมไม่อยากพูดเรื่องโพล
เพราะเราใช้วิธีการคือเดินหาประชาชนและประชาชนรู้สึกอย่างไร
มากกว่าที่เราจะบอกว่าเฮ้ยโพลเราดีเราไม่ต้องทำอะไรแล้วอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ขอนิดเดียวกลับมาที่คำถามเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ดรธนกรคือว่าไม่ว่าเสียงออกมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ครับ
แต่สมมุติว่านะคะสมมุติว่าไม่สามารถรวบรวมเสียงได้พอแล้วต้องพึ่งสวด้วย
ประเด็นคือคิดไว้เผื่อไหมว่าโหวตนายกอาจจะได้แต่เรื่องการตั้งรัฐบาลจะมีปัญหาไหม
คือคิดคิดไว้กี่แผนคิดไว้กี่ชั้นคะพอเล่าให้ฟัง
ผมว่าตรงนี้ เราก็คงไม่ได้ไปคิดล่วงหน้าอะไรมากนะครับวันนี้เรา ลงพื้นที่พบปะ
หาเสียงกับพี่น้องประชาชน ให้เต็มรูปแบบ และเหมือนที่ผมย้อนไปเรื่องโพลนิดหนึ่ง
ผมไม่ใช่ว่าทำโพลอย่างเดียวนะฮะคือโพลเราส่วนหนึ่งที่มันเป็นวิทยาศาสตร์
บวกกับที่เราลงพื้นที่ไงเราก็ประเมินประเมินขนาดนั้นส่วนเวลาเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ย
เราจะเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่เนี่ยมันก็ดูที่จำนวนเสียงถูกไหมครับ
แต่เราลึกมีความมั่นใจไม่ได้พูดเพื่อให้ผู้สมัครบอกว่าเราสบายแล้วนะไม่ใช่
คือ วันนี้โพลหลายสำนักออกมาเนี่ยมองว่าพลังประชารัฐแพ้เกือบหมดเลยด้วยซ้ำไป
อย่างโพลอีสานล่าสุดเนี่ย ซึ่งมันเป็นโพลที่มัน มันมันก็แปลกนะแต่ผมก็ไม่ไม่ได้ไปก้าวก้าวล่วงท่านนะนะ
แต่ว่าเราลงพื้นที่เราจะทราบไงเพราะวันนี้ผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยอย่างสุโขทัยชัยนาท เพชรบูรณ์อย่างเงี้ย
ท่านสันติพร้อมพัฒน์อย่างเงี้ย กำแพงเพชรอย่างเงี้ย โพลบอกท่านตกหมดหรืออะไรก็ตามที

ขอนิดเดียวก่อนไปที่คุณจิรายุค่ะ คือประเมินตัวเลขไว้ไหมคะว่าถ้าสมมติเราตัด สองร้อยห้าสิบ เสียงออกไปของสวก่อนนะครับ ครับ
อันนี้พูดในแง่ของการจัดตั้งรัฐบาลนะไม่ไม่พูดถึงโหวตนายกนะคะ
จะตั้งรัฐบาลเนี่ยกะว่าพลังประชารัฐและพวกพ้องที่ดิฉันไม่ทราบว่าเคยคุยกันหรือเปล่า
จะรวมได้เกินจนสามารถตั้งรัฐบาลได้ไหมคะ?
ผมว่าเกินผมว่าเราสามารถที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ที่ว่าเกินเนี่ยนับกี่พัก พลังประชารัฐหนึ่งแล้วบวกอีกกี่พักเอาประเมินนะวันนี้ก็ได้ค่ะ
ผมว่ามีอะมีสองสามพักนะฮะ ครับ สองสามพรรค

ไม่ต้องมาแบ่งเป็นวาธกรรมว่าประชาธิปัตย์ประชาธิปไตยหรือเผด็จการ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
ก็ ประชาธิปัตย์ก็ ก็ท่านก็บอกแล้วว่าถ้าท่านท่านก็จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าผมว่าตรงนั้นเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาที่จะไปสู่ตรงนั้น

คือมันอาจจะได้คิดแค่ในใจได้ว่าว่าเราจะ คือเราจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล

สามสี่พักโดยประชาธิปัตย์ไม่รู้นะว่านับหรือเปล่า
อะมาทางนี้ค่ะเตรียมเป็นฝ่ายค้านกับใครบ้างคะ
คือเราไม่คิดว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาล
ถ้าเราทำแบบสุภาพบรุษและตรงไปตรงมานะฮะ
เราลบกันแบบแฟร์หรือเราชกมวยกันแบบกรรมการไม่ลงมาเล่นด้วยเนี่ย
จะเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นรัฐบาลเนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย
จะยอมรับทุกประตู เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมว่าผมจะต้องได้เท่าไหร่ยังไงเนี่ยนะ
ดูจากพื้นฐานของผู้แทนราษฎรที่เราทำกันมาก็พอจะเห็นอยู่แล้วว่ามันประมาณเท่าไหร่
เพียงแต่ว่าสี่ปีที่ผ่านมาลุงตู่อาจจะทำดีหรือไม่ดี
ประชาชนจะตอบว่าเอาต่อจากนี้เนี่ยเราจะอยู่กับลุงตู่ต่อไปอีกสี่ปีไหม
ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะอยู่ต่อไปอีกแปดปีไหมเพราะมีสวอายุห้าปี
ซึ่งสวท่านอาจจะฟรีโหวตไม่มาโหวตให้ ก็เป็นเรื่องที่เดาใจเดาใจยาก
แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ
เราอยากจะรู้ว่าโพลมันดีหรือไม่ดีเนี่ยลองไปเดินพบปะพี่น้องประชาชนครับถ้า
พบปะพี่น้องประชาชนแล้วเขายกนิ้วให้เขาบอกเอ้ยเพื่อไทยแน่นอน
ก็สุดท้ายแล้วแต่ประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินใจนะครับ
คุณผู้ชมคะขอพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีคำถามถึงเพื่อไทย
ว่าเตรียมไว้จริงหรือเปล่าว่าอาจจะโดนยุบเหมือนกันสักครู่ค่ะ
วันนี้ไม่ถามเรื่องพลังประชารัฐจากเพื่อไทยนะคะ
ถามเรื่องเพื่อไทยเองค่ะทำไมทำไมข่าวเมาส์เยอะจังเลยคะ

นี่เราไม่รวมเรื่องรัฐประหารมีไหมได้เลือกตั้งไหมเนี่ย
เพื่อไทยเนี่ยก็คืออยู่ในเป้าเขาว่ากันว่าว่ากันว่าจะโดนยุบไหม

อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเราเป็นพวกทำอะไรก็ลำบากเปล่าฮะ
แบบเป็นเด็กน่าสงสารโดนรังแก่อยู่เป็นระยะระยะ
แหมหรือว่าไปทำอะไรที่เขาจะเอาผิดได้บ้างหรือเปล่าไงคะ
พักการเมืองเราก็หาเสียงส่งผู้สมัครตามปกติ
ก็ทำงานตามปกตินะไม่คิดว่าจะมีเรื่องยุบพัก
เพื่อไทยกังวลเรื่องไทยรักษาชาติไหมคะ?
คือถ้าพูดถึงเป็นค่ายมวยเนี่ยนะฮะมันก็มีค่ายมวยเยอะแยะ
อยู่ดีมีค่ายมวยหนึ่งถูกโดนอะไรก็แล้วแต่
เราก็มีสิทธิ์ที่เราจะแสดงความสงสารหรือแสดงความห่วงใย
แต่ถามว่าเราไปยุ่งอะไรกับค่ายมวยคนอื่นเขาก็ไม่ได้ถูกไหมฮะ
กระทบไหมกระทบจะมันมีกระเพื่อมมาถึงเพื่อไทยไหมคะ
ไม่เกี่ยวนะฮะยังไงก็ไม่เกี่ยวก็เหมือนกับค่ายมวย
วันดีคืนดีค่ายอื่นก็แตกไปอยู่พักลุงตู่ตั้งเยอะแยะ

เอองั้นของั้นขอขอตัดมาทางนี้นิดนึงค่ะ
คือประเด็นมันมีประเด็นหนึ่งก็คือว่า พลังประชารัฐเนี่ยชูลุงตู่แล้วลุงตู่เนี่ยแรกๆนะแรกๆครับ
แรกดูชิงชังนักการเมืองนะแต่ว่าในพรรคพลังประชารัฐนะตอนนี้มีนักการเมืองหน้าเก่า
หรือบางคนเนี่ยเราค่อนข้างตกใจที่เอ๊ะทำไมดึงเข้าพลังประชารัฐด้วยซ้ำไปนะ

มันไม่มีเรื่องอะไรที่น่าตกใจเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติในทางการเมือง
วันหนึ่งเนี่ยคุณเคยอยู่พักนี้แล้วทำประโยชน์อะไรให้พี่น้องประชาชนไม่ได้เนี่ย
เขาก็ย้ายไปอีกพักหนึ่งก็เป็นเรื่องปกติในทางการเมือง
การย้ายพักเนี่ยเราอย่าไปจงเกลียดจงชังคนย้ายพักเลย

แล้วก็ผมเชื่อว่ามันเป็นพักของพี่น้องทุกคน
มันไม่ได้พักของใครคนใดคนหนึ่ง

มันก็เป็นเรื่องที่เราต้อนรับอยู่แล้วนะครับ

ทางรัฐบาลหรือคอสชจะมาช่วยอะไร
ผมว่ามันมันทำให้ภาพพลังประชารัฐดูแบบ

ถ้าให้กลุ่มนักการเมืองมองเนี่ย
ก็ไม่มีใครมองว่าพักอื่นดีหรอกครับ

ทุกวันนี้ผมผมมาเจอท่านธีรยุทธ์
ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือว่า

ไอ้การโต้แย้งใช้วาธกรรมเนี่ย
เลิกดีกว่าทำการเมืองแบบสร้างสรรค์

หลายพรรคออกมาโจมตีสาดโครน
ใช้วาธกรรมเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์
กับพี่น้องประชาชนวันนี้

พลังประชารัฐเสนอนโยบายมาเลย

ตัดสินใจว่าเขาพอใจ

แต่ขอให้เป็นแบบนี้ทั้งประเทศ

แปลว่าอะไรคะ อะไรคะ ก็ก็

เราอยากรู้ว่าเศรษฐกิจสี่ปีที่ผ่านมามันไม่ดี
มันจะแย่คนจะจมน้ำตายกันอยู่แล้วเนี่ย

พรรคเพื่อชาติไทยรักษาชาติ

เพื่อไทยพยายามพูดนะครับเราจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจดีๆ

ท่านก็ต้องตอบเองว่าลุงตู่ทำแล้วมันดีหรือไม่

อยากให้ทำกันด้วยนโยบายจริงๆ
ไม่ใช่ว่าพอรับหลังกันก็ไปทำที่อะไรที่มันไม่ใช่นโยบาย

ใช้วาธกรรมซึ่งเริ่มมีแล้วนะฮะ

ถูกไหมฮะ อืม ก็เห็นด้วยก็เหมือนก็ก็ก็มีแค่พี่จิรายุสคนเดียวนะ คือที่ผ่านมา พี่จอมฝันดูว่า
ตั้งแต่ผมเป็นโฆษกสามมิตรเป็นรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ แล้วผมเห็นแกนนำพรรคท่านอุตตมะท่านสนธิรัตน์เนี่ย
ผมว่าท่านเป็นไม่เคยใช้วาธกรรมโจมตีใครเลย
ท่านพูดน้อยมากแล้วไม่เคยไปวิพากษ์วิจารณ์ใครเลย
แต่เราลองย้อนไปนะผมนี่โดนจนน่วมแล้ว

ผมเห็นด้วยที่ทุกพักต้องเป็นอย่างนี้นะ
อนาคตใหม่ก็เหมือนกันทุกพักอะ

เอา เฉพาะที่ นั่งอยู่ก่อน เอาค่ะทีนี้จะถามสุดท้ายนะคะของแต่ละท่านดรธนกรค่ะ ไม่ ไม่ทุกพรรคก็เป็นอย่างนี้ครับ
คือคิดว่านับตั้งแต่มีเรื่องวุ่นวายจนอ้างว่าเป็นเหตุให้มีการรัฐประหาร
ในช่วงสี่เกือบห้าปีนะคะที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ย
หลังเลือกตั้งเสร็จแล้วเขาว่ากันว่าลุงตู่น่าจะได้เป็นนายก
และพลังประชารัฐก็น่าจะได้จัดตั้งรัฐบาล
คำถามคือความวุ่นวายหมดไปแน่นอนป่ะคะ
โดยส่วนตัวนะครับผมเชื่อว่าบ้านเมืองมันจะสงบ
ความขัดแย้งมันจะลดลง
หนึ่งเนี่ยก็คือว่าที่ผ่านมานี่ก็เห็นอยู่แล้ว
แม้ว่าท่านจะมาบอกว่าต่อไปมันไม่มีมาตราสี่สิบสี่แล้วนะ
เป็นการเลือกตั้งปกตินะแต่ผมเชื่อว่าเนี่ย
วันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยคงไม่หวนกลับไปสู่ความขัดแย้งอีก
เพราะมันเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนทุกอย่างแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคงไม่ไม่อยาก
ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่
คงไม่หวนกลับไปสู่ความขัดแย้งอีก
เราต้องเดินหน้าสร้างความปลองดอง

ให้มันพ้นเพราะว่าคนมันมันบอบช้ำมาสิบกว่าปี

คิดว่าเอาละหลังยี่สิบสี่มีนาเริ่มกันไหมนะ

คือผมเห็นด้วยกับท่านรองโฆษกหลายประเด็นมากเลยนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องที่บอกว่าเอาล่ะมันไม่มีการทะเลาะกัน
แต่ผมรู้สึกเสียดายว่า สี่ ปี ห้า ปีที่ผ่านมานี้เนี่ย
มันควรจะมีการปลองดองอย่างจริงจัง
ควรจะเรียกทุกฝ่ายมานั่งคุยกันไหม
ไม่ใช่หมายความว่าพวกฉันฉันคุยพวกคนอื่นฉันไม่คุย
เรื่องของคนอื่นเร็วปานวอกภาษาโบราณ
แต่ว่าเรื่องของฉันช้าเหลือเกิน
และที่ผ่านมาก็คืออนาคตข้างหน้าเนี่ยนะฮะ
สมมุติว่าลุงตู่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ก็แล้วแต่เนี่ย

บ้านเมืองมันควรกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
คืออะไรก็แล้วแต่ที่ถูกต้องก็ถูกต้อง

เจ้าหน้าที่รัฐมีหน้าที่ปราบจราจนก็ปราบจราจน
เจ้าหน้าที่รัฐมีหน้าที่ดูแลกฎหมายก็ทำกฎหมายให้เป็นมาตรฐานเดียว

และที่สำคัญทั่วโลกเขาก็ใช้ระบบพวกนี้อยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ วันนี้เวลาไม่พอแต่ได้เท่านี้จริง ๆ นะคะ

ไม่ดีเบตก็ได้ มาเป็นแขกเดี่ยวในรายการ

ขอบคุณทั้งสองท่านในรายการวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เวลาของรายการวันนี้นะคะคุณผู้ชมติดตามเราได้พรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ